กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาติดตามความเคลื่อนไหวของคุณนัทคุณอ้ำ
หลายคนตอนแรกก็คือฮาไปแล้วว่าสองคนนี้เปลี่ยนมาเป็นนั่งแท่นเป็นผู้จัดละคร
เป็นซีรีส์เรื่องดังแล้วก็นำเอาศิลปินดาราแถวหน้าเมืองไทยเนี่ยมา จับคู่ เล่นละครเยอะเลยทีเดียว ตัวท็อปอะ อืม
ดราม่าก็เยอะโดยเฉพาะเรื่อง ราวของสาวใหม่ดาวิกาที่ว่ามีการอัพค่าตัวด้วย ใช่ ค่ะ
แล้วรวมไปถึงดราม่าว่าไม่มีการจ่ายเงินให้กับนักแสดงในเรื่องด้วยเอาเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันค่ะ
งานแรกก็โดนซะแล้วนะต้องบอกอย่างนั้นเหมือนแบบเป็นท้าทายความสามารถของคู่นี้จริง
มีประเด็นดราม่าเยอะมากจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เรื่องพูดไปแล้วนะคะว่าเรื่องใหม่ดาวิกามีการถ่ายซ่อม
เบี้ยวเงินค่าตัวนักแสดงประกอบซึ่งทั้งคู่ก็เอาล่ะโดนมาขนาดนี้
ไม่ปล่อยให้ค้างใจกันอยู่นานค่ะ
ขอออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ
จ่ายค่าตัวของนักแสดงตัวประกอบผ่านทางโมเดลลิ่งครบทุกจำนวน
ครบไปตั้งนานแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วคุณ

ซึ่งก็มีเอกสารการวางเงินทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมาย
ค่ะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทางโมเดลลิ่งดังกล่าวเนี่ยถึงนำเงินค่าจ้างไปจ่ายให้กับนักแสดงครบทุกคนแล้วหรือเปล่า อืมคือเอาอย่างนี้โมเดลลิ่งรับเงินมาแล้ว แล้วไปจ่าย ไปจ่ายเงินครบไหมไม่รู้ แต่ว่านักแสดงเนี่ยในโมเดลลิ่งเขาก็ไม่ทราบไงว่ารับ เงินใครยังไงมาเขาก็ไปโพสต์กันไปลงในอินเทอร์เน็ตนะคะว่า อืม แต่จ่ายครบไหมเนี่ยอีกเรื่อง หนึ่ง เออ

จ้างนะฮะก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมาค่ะ
ก็เลยจะอยากให้คู่กรณีติดต่อมาพูดคุย

ซึ่งส่วนตัวเนี่ยคุณนัทคุณอ้ำบอกว่า
ไม่อยากจะทำร้ายใครนะแล้วก็ไม่อยากมีเรื่องด้วย
แล้วก็อยากให้เรื่องนี้จบลงแบบแฮปปี้กันทั้งสองฝ่ายค่ะ

ก็ได้มีการชำระเงินนะครับ
ในหัวข้อค่าจัดจ้างนักแสดง
ไปตั้งแต่เมื่อเดือนเจ็ดปีห้าสิบแปด

มีเอกสารใบเสร็จรับเงินนะครับตัวเลขใบวางบินต่าง
ตัวเลขกำกับ ผู้เสียภาษี
บริษัทที่เป็นต้นสังกัดนั้นก็ต้องมีหน้าที่ในการนำชำระให้กับนักแสดงในสังกัด
เพราะฉะนั้นตามขั้นตอนผมทำตามขั้นตอนทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ผมเป็นห่วงเรื่องของนักแสดงเป็นอย่างมาก
เรากลัวนักแสดงจะเดือดร้อนเรากลัวนักแสดงจะลำบากเราถึงได้มีการ ดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษ

เคยได้มีการถามกัน ก็ได้มีการชี้แจงว่าเขายังไม่พร้อมหรือว่ายังยังติดเรื่องอื่นอยู่
ซึ่งอันนี้ผมขอเป็นข้อมูลของระหว่างบริษัทครับ
ผมเชื่อว่านักแสดงทุกท่านที่ผมได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ท่านได้รับรู้ว่าเราได้ทำอะไรอยู่และเราเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจจริง
ว่าหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ก็อยากจะให้มาคุยกันระหว่างบริษัทกับบริษัท
นักแสดงหรืออะไรก็ได้หาข้อตกลงหาข้อยุติที่มันสันติวิธีที่สุด
เราก็อยากให้ทุกอย่างมันดีที่สุดลงเอยที่สุดกับทุกฝ่ายอยู่แล้ว

มันมีความสุขที่สุดกับทุกฝ่ายครับ
ดูคุณนัทตอบได้เย็นมากเลยนะไม่อยากมีเรื่องจริงอะ
เขาอยากให้เอาคนที่จ่ายเงินไปแล้วมานั่งคุยกัน
เพราะว่าจ่ายเงินไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
คุณผู้ชมเดือนนี้แหละเดือนสิงหาจ่ายไปครบหมดแล้ว
แต่ทางโมเดลลิ่งเองเนี่ยที่รับเงินไป
จ่ายให้กับนักแสดงในสังกัดตัวเองครบหรือเปล่า

จะได้จบปัญหานี้นะแบบเคลียร์กันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ